มาดูอีกหนึ่งคดีครับอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
มีพ่อของเด็กชายวัยเพียงหกขวบที่บุรีรำไปแจ้งความ
ลูกชายถูกเพื่อนรุ่นพี่ซึ่งเป็นผู้ชายด้วยกันกระทำอนาจารย์
เป็นเพื่อนรุ่นพี่อายุสิบสี่กับแปดขวบเท่านั้นเอง
สุดท้ายออกมาเปิดใจว่าอ้าวรู้สึกผิดแล้วล่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นการล้อเล่นกันตามภาษาเด็กผู้ชายนะฮะ
ความคืบหน้ากรณีที่มีพ่อของเด็กชายวัยหกขวบ
ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลเนินสูงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
พาลูกชายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสพกระสาง
บอกว่าเนี่ยถูกเพื่อนรุ่นพี่เป็นผู้ชายด้วยกันนี่แหละ
อายุสิบสี่กับแปดปีทำอนาจารย์

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐานต่างเพิ่มเติม

เรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหากับเด็กที่กระทำการเนี่ย

เด็กชายวัยสิบสี่ปีออกมาเปิดใจแล้ว

กับเด็กกับเพื่อนเท่านั้น

ปกติแล้วก็สนิทกันกับเด็ก

สุดท้ายทะเลาะกันตามภาษาเด็กผู้ชาย

แล้วก็ช่วยกันถอดเสื้อผ้าทำอนาจารย์

ต่างฝ่ายต่างสลับกันอมอวัยวะเพศ
ไปฟังเสียงของเด็กชายคนนี้ครับ
ไปนัดกันไปเล่นหรือว่ายังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อย

อืม แล้วรู้จักกันอยู่แล้วมีความสนิทแค่ไหน

ก็คือเลิกเรียนก็จะนัดไปเล่นกัน

ที่เราทำเนี่ยเราแกล้งจะแกล้งน้องหรือว่าเรา คิดยังไง

เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่า ตอนเล่นบอลน่ะผิดใจกันตรงไหน
ตอนเล่นบอลแล้วทีนี้หนูบอกว่า ไอเดอร์ออกไปแล้วทีนี้ก็มันไม่ออก
แล้วทีนี้หนูก็เตะบอลกับเพื่อนแล้วทีนี้ก็ถูกหน้ามัน
แล้วก็มันก็ด่า ด่าหนูด่าพ่อแม่หนูแล้วหนูก็จับมัด
ก็ทะเลาะกันจากการเล่นฟุตบอลนะครับ
เด็กชายคนนี้ยังบอกด้วยว่ารู้สึกผิดแล้วล่ะกับสิ่งที่ทำไปกับน้อง
ต่อไปคงไม่แกล้งน้องอีกและไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะบานปลายมากขนาดนี้
แล้วก็เป็นข่าวขนาดนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าถูกดำเนินคดี
แล้วก็พร้อมจะไปอยู่ที่สถานพินิษฐ์ด้วย
ทีนี้เราก็ไปถามครอบครัวของเด็กชายสิบสี่คนนี้
ก็คือคุณยายของเด็กชายคนนี้ซึ่งเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยยอมรับ
หลานคนนี้เป็นเด็กดื้อที่ผ่านมาเนี่ยตีลงโทษสั่งสอนหลานเป็นประจำ
แต่ไม่เคยจะฟังเลยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อหรือเปล่า
ซึ่งวันที่เกิดเหตุก็ไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าหลานออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าตรู่
แต่หลานเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะไปไหนจะไปทำอะไร
ทราบเรื่องก็ตอนที่พ่อของน้องวัยหกขวบเนี่ยเดินทางมาที่บ้านแล้วบอกว่าเนี่ย
หลานของยายเนี่ยไปทำกับลูกชายเขานะฮะไปฟังเสียงของคุณยายครับ
แดงใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำก็ถาม
ถูกเนอะกี่เนอะ เลี้ยงบอกไม่ฟัง เลี้ยงยังไงเลี้ยงยังไง
แล้วก็ถูกตีตีบ่อยนะตี
จริงๆตีแล้ว ถามกี่ดูตีแล้วก็ตี ด้วยเวลาตี

ก็ให้ ก็ยอม ยินดีเขาเอาไป ให้เขาไปบำบัดไปมันจะได้รู้สึกมั่ง เนี่ย

แล้วมาอยู่กับคุณยายสองปีแล้ว
ซึ่งแม่เขาก็ย้ายไปมีครอบครัวใหม่ที่สะแก้ว
คุณยายก็ต้องเลี้ยงดูเด็กคนนี้มา
แต่ก็ไม่ได้ให้เรียนหนังสือเพราะว่า

ก็เลยให้ไปช่วยทำไร่ทำนาหวานแหหาปลาเลี้ยงชีพกันไปนะครับ

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุชาติละลี
ผู้กำกับการสพกระสังก็ระบุว่า

สำหรับการดำเนินกรณีที่เด็กอายุไม่เกินสิบปี
ต้องหาว่ากระทำความผิด
พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำเด็กฐานะพยานก่อน
เพื่อยืนยันว่าเด็กกระทำความผิดจริง

ว่าจะลงโทษเด็กด้วยวิธีใดนะครับ